ข่าวแรกวันนี้ของข่าวเที่ยงของเราพาไปดูเหตุการณ์อุกอาจที่สมุทรปราการครับ
โจรนะฮะล้วงคองูเห่าของจริงเข้าไปขโมยของที่บ้านของรองสารวัตรเลยนะ
โอ้โห ค่ะ บ้านของตำรวจนะ ไปจับลูกสาวเขาเอามีดจี้คอเขา อื
แล้วก็เอามือไพ่หลังมัดไปขโมยไอโฟนของเขาไปนะฮะโอ้โห
ลูกสาวแล้วก็ภรรยาเขาตกอกตกใจเลยไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ทั้งทั้งที่เจ้าของบ้านก็เป็นถึงรองสารวัตรสพครองด่านนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองนะฮะตำรวจสพบางปูสมุทรประการนะฮะ
รับแจ้งว่ามีคนร้ายเนี่ยนะฮะเข้าไปก่อเหตุลักษัพแล้วก็เอามีดเนี่ยบังคับ
เอามีดจี้คอก่อนนะฮะแล้วก็จับกดลงกับพื้นแล้วก็ขังในห้องนอนนะฮะ
ตำรวจชุดสืบสวนไปตรวจสอบเป็นบ้านสองชั้นจริงมันก็รั้วรอบขอบชิดนะฮะ
อยู่ในหมู่บ้านนะฮะด้านหลังเนี่ยไปติดกับทะเลบางปูคุณผู้ชม
ถนนสายครองด่านนี่แหละนะอยู่ซอยแรกของหมู่บ้านซะด้วยครับ
เป็นบ้านของร้อยตำรวจเอกวิโรธกรยาศรีรองสารวัตรปราบปรามสภ.คลองด่าน
ตำรวจเข้าไปถึงไปเจอนะฮะนางชุติมานะครับ
แล้วก็ทางด้านของลูกสาวก็คืออายุเพียงสิบเจ็ดปีนะฮะ
แล้วก็ยังอยู่อาการตกอกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เลยนะครับค่ะ
นะฮะโดยลูกสาวเนี่ยเล่าเหตุการณ์ให้เกิดอ่าให้ฟังนะฮะ
บอกว่าคนร้ายเนี่ยจับตัวเธอไว้ตอนนั้นสักทุ่มกว่ากว่านะฮะ
หลังจากกินข้าวเสร็จเธอก็ขึ้นไปบนห้องนอนชั้นสองของบ้าน
ได้ยินเสียงแล้วมีคนอยู่ในห้องนอนของน้องชาย
แต่ไม่ได้เอกใจเพราะคิดว่าแม่อยู่ในห้องนอน นะฮะ
คิดว่าแม่ของเขาอยู่ในห้องของน้องชายก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก
หลังจากนั้นก็เลยเข้าไปในห้องนอนตัวเองไม่นานคนร้ายพยายามจะบิดลูกบิด
เธอก็คิดว่าแม่จะมาก็เลยเปิดประตูให้ฮะ
จังหวัดนั้นแหละฮะไม่ใช่แม่คนร้ายครับ
ใส่เสื้อยืดคอกลมแขนสั้นสีดำกางเกงสามส่วนสีดำใส่แมสสีดำด้วย
ผลักเข้าไปแล้วก็ผลักตัวเธอให้ล้มลงกับพื้น
คนร้ายขึ้นคร่อมเอามีดจี้คอไม่ให้ส่งเสียงดัง
แล้วก็เอามือไพร่หลังเอาเสื้อกันหนาวมัดมืออีกทีหนึ่ง
แล้วบังคับว่าอย่าส่งเสียงร้องนะแต่ไม่ทันได้ร้องอะไรนะฮะ
คนร้ายตกใจครับคว้าโทรศัพท์มือถือไอโฟนไป
แล้วก็วิ่งหลบหนีออกไปทางห้องนอนน้องชาย
แล้วก็ปีนออกทางหน้าต่างชั้นสองแล้วก็กระโดดหลบหายไปนะฮะ
ทีนี้ผู้เป็นแม่คือนางชุติมาเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า
ระหว่างที่ตัวเธอนั่งอยู่ข้างล่างได้ยินเสียงเลยลูกสาวตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วย
ตอนแรกคิดว่าลูกสาวตกใจอะไรหรือเปล่า
จนกระทั่งได้ยินลูกสาวบอกว่ามีโจรเข้าบ้านโจรเข้าบ้าน
นะก็เลยไปช่วยนะฮะแล้วก็ออกไปขอให้เพื่อนบ้านช่วย
แล้วก็โทรแจ้งจำรวจเข้าไปตรวจสอบแล้วก็โทรแจ้งสามีที่ทำงานอยู่
รับทราบเรื่องด้วยนะฮะจากการตรวจสอบบริเวณหน้าต่างบ้าน
ห้องนอนชั้นสองซึ่งเป็นห้องนอนของลูกคนเล็กเนี่ยนะฮะ
หรือว่าเป็นห้องนอนของน้องชายของผู้ประสบเหตุเนี่ยนะฮะ
ก็มีรอยงัดนะฮะมีรอยงัดจนตัวล็อกมันหัก
หน้าต่างเปิดอ้าอยู่ เนี่ยดูสิหน้าต่างบ้านเนี่ยพัง เออ
แล้วแล้วมันก็มีร่องรอยของการรื้อค้นข้าวของในบ้านอะ
เกือบทุกห้องเลยนะคุณทัศนัย มันมันปีนเข้าไปเนอะ
แล้วมันก็ไปทำให้ล็อกมันพังเนอะถูกต้องแล้วก็เข้าไปในห้องนอน
ใช่แต่ว่าทรัพย์สินที่เขาได้ไปเนี่ยเขาได้แค่โทรศัพท์มือถือไปเครื่องเดียว
อย่างอื่นไม่ได้ได้อะไรไปนะ ถูกต้องฮะตอนแรกเขาพยายามรื้อค้นข้าวของในห้องนี้ก่อน
แต่ไม่ได้อะไรไปนะแต่ก็อย่างที่บอกไปว่าได้ไอโฟนของน้องผู้หญิงไปเครื่องหนึ่ง
แล้วก็กระโดดออกไปแล้วเบื้องต้นคาดว่าคนร้ายน่าจะอยู่ระแวกใกล้เคียง
และรู้ความเคลื่อนไหวของคนในบ้านนะตอนนี้ก็เก็บหลักฐานต่าง
ลายนิ้วมงลายนิ้วมือแล้วก็คิดว่าอีกไม่นานคงจะได้ตัวมาดำเนินคดี
ด้วยความที่บ้านหลังนี้อยู่ถนนเรียบชายทะเลบางปูด้วยเนอะ
มันก็จะมืดติดชายเลนแล้วอยู่ซอยแรกของหมู่บ้านด้านหลังเป็นทะเลด้วย

คุณแต่บ้านรองสารวัตรยังโดนแบบนี้ต้องรีบจับตัวให้ได้โดยเร็ว
เพราะถ้าเกิดจับตัวไม่ได้เนี่ยประชาชนอย่างเราเนี่ยก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะ